เอ่อเห็นเขาว่าจะพรุ่งนี้เช้า

พี่เอเห็นวันนี้ที่ทางสปกกับเอ่อ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าได้ปะ จะจะ
จะ รวบรวม หรือจะอะไร ลองลองโทรถามพี่ทศพลเนี่ยเดี๋ยวจะวันนี้ก็
ยังยังยังไม่ขอไม่ขอพูดอะไร
เรื่องพรุ่งนี้จะรอให้ทนาย ก็เดี๋ยวถามพี่โทร
พูดนิดนึงก่อน กับ
เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นแบบว่าถึงขนาดที่ว่าแบบมันดำเนินการถึงขั้นนี้แล้วส่วนตัวเรา เรารู้สึกยังไงบ้างพี่เพราะว่าเรื่องมันก็งวดหลายๆสิ่งหลายอย่าง ความ
จะสู้คดี พร้อมยืนยันบริสุทธิ์นะคะว่าเราไม่ได้

คือคือรอดูคือคือรอ
ดูรายละเอียดก่อนใช่ไหมครับ จะได้ คือคือเอ๋ก็จะแถลงข่าว
เรื่องที่บอกว่าที่มติมันออกมาวันนี้แล้ว แล้วก็บอกว่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาแถลง เดี๋ยวลงมากับทนายความดีกว่า พรุ่งนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ก็ที่ทนายความเขาจะขอพรุ่งนี้เช้า

เดี๋ยวเอลองถามเขาอีกทีหนึ่ง พี่เอวันนี้มีเจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจพื้นที่อีกรอบครับ ค่ะ
การตั้งข้อสังเกตว่าเห็นมีการปล่อยสุนัขเข้าไปในพื้นที่ด้วย อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสุนัขของเราเองหรือเปล่า ปล่อยเข้าไปทำไมคะ

มันเป็นยังไงไม่เข้าใจเป็นเป็น
ของหายรถยนต์หาย
โอเค แต่ว่าเรายืนยันว่าไม่มีไม่ได้ ค่ะ ไม่มีค่ะตอนนี้ก็ของหายเยอะก็ไปแจ้งความที่โรงพักไว้แล้วด้วย ค่ะของหายรถยนต์หาย แล้วก็
อดไว้ก็จอดหายไปคันหนึ่งแล้ว สงสัยไหมครับว่าจะเป็นการเป็นเพราะคนจะโจรหรือเปล่า ไม่ทราบค่ะ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว รบกวนติดตามที่สภ.จอมบึงด้วยค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ก็ก็เริ่มมีทรัพย์สินที่

ดิฉันยืนยันนะคะว่าดิฉันไม่ได้บุกรุก
แล้วก็ดิฉันพร้อมที่จะสู้คดีนะคะ
แต่ว่าในการตอบคำถามต่างๆมันมีข้อกฎหมายเยอะ
ที่ฉันอยากจะมาแถลงข่าวร่วมกับทนายความ
ขึ้นครับเอ๋ครับขึ้นเลยครับ